เมาแล้วก็ทะเลาะกัน
สุดท้ายเนี่ยฟันกันเจ็บสาหัสนะ
แต่ก็เจ็บทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่เมื่อคืนนี้ กู้พงกู้ภัยก็ต้องมากัน แม่ดูสิ
เป็นบริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
นาฏอายุสี่สิบปีเป็นช่างเชื่อมเหล็กของบริษัท
ถูกของมีคมฟันเข้าที่ไทยทอยนะฮะ บาดแผลเนี่ยยาวสักยี่สิบเซนติเมตรเข้าจมูกอีกแผลหนึ่งด้วยนี่ฮะ
ยาวสิบห้าเซนติเมตร คือแผลค่อนข้างลึกนะครับอาการก็เจ็บหนักแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนคนก่อเหตุที่ฟันนายบุญส่งจนเจ็บเนี่ย ชื่อว่านายเกรียงไกรจันป่นอายุสี่สิบปีเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานที่เดียวกัน
นายเกรียงไกรนี่ก็เจ็บเหมือนกันหัวแตกนี่นะฮะ ยืนอยู่นี่ครับนี่ใส่เสื้อหงแดงเลี้ยวภูอยู่นี่ โอ้โหนี่ฮะเขาบอกผมก็เจ็บ
คือเกรียงไกรเนี่ยเขาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขาอยู่ในห้องพักของเขาแล้วนายบุญส่งเนี่ยมาหาเรื่องเขาถึงในห้องก็ชกกันนะ
เขาก็ยอมรับแหละว่าเขาก็ชกบุญส่งไปก่อนด้วย แต่จากนั้นเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าใช้อาวุธอะไรต่อ เพราะว่าผมก็เมาเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างเมานะ แต่ว่าบุญส่งนี่โดนเข้าไปหนักเลย ค่ะ
ก็ไปหาเรื่องเรื่องอะไรในห้องเลยเหรอ เหรอแล้วเขาเขาก็ล่อเราก่อนหรือไงแล้วเขาทำอะไรเขาทำอะไรเรา เล่นห้องเลย นี่ครับ เขาต่อยเรา อ๋อเราก็
กันตัวใช้มีดหรืออะไรมีด เราใช้เรา

เจ้าหน้าที่บอกว่าสอบไปสอบมาเนี่ยพยานที่อยู่บริษัทเดียวกันนะครับบอกว่าคู่นี้ เขาเป็นเพื่อนกันนะแล้วพักอยู่ห้องติดกัน นะ ค่ะ
ที่พักคนงานบริษัทเดียวกัน กินเหล้าก็กินด้วยกันนะแต่ความจริงบริษัทเขามีป้ายเตือนนะฮะห้ามดื่มเหล้าในพื้นที่ของบริษัทนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ไปทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าพอเมาแล้วก็พูดจาวกไปวนมานะสุดท้ายมีฝ่ายหนึ่งไปหาอีกฝ่ายหนึ่งในห้องชกกันไปชกกันมาอีกฝั่งหนึ่ง
โดนแทงเข้าไป จนเจ็บสาหัสอีกคนนึงก็เจ็บหัวแตกนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าคุมตัวไปโรงพักก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวเอาให้สั่งมาแล้วจะสอบอย่างละเอียดอีกทีนึง
หัวหน้าคนงานนะครับบอกว่าสาเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาวิวาดกันเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าเมาทั้งคู่นะฮะ
ขณะที่ทางบริษัทมีกฎเหล็กนะครับห้ามดื่มเหล้าในพื้นที่บริษัท คือแม้แต่จะเป็นห้องพักคนงานเนี่ยก็ไม่ให้ดื่มนะ
ใครดื่มเนี่ยไล่ออกหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยมีผลถูกไล่ออกจากงานทันทีนะครับ ค่ะ
คือเขาห้ามดื่มอยู่แล้วนะ หรือไปดื่มข้างนอกเนี่ยบริษัทช่วงนี้เขาก็ไม่ให้นะเพราะว่ามันมีช่วงของโควิด สิบเก้า
คุณออกนอกพื้นที่บริษัทไปเอาโควิดอะไรมาติดในพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไล่ออกทันทีนะครับทุกผู้ชมครับ
กฎมีระเบียบของซึ่งผมให้เขาติดป้ายประกาศตรงนั้นไปหมดแล้ว ครับเขาเรียกมาประชุมเรียกเรียนหมดแล้วก็คือเด็ดขาดเลยครับก็รอคนเจ็บมันออกมา เด็ดขาดเลยใช่ไหม
แล้วก็จะเรียกมาคุยมาสอบถาม ก็คงต้องส่งกลับบ้านนะครับ ก็คงไม่ไม่เอา ถ้าไม่นั้น ไม่ทำงานบริษัท
พันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับภูมิกับการสพเมืองชนบุรีนะครับ
เจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายคือข้อหาทะเลาะวิวาสนะฮะ
จากนั้นก็จะตรวจสอบร่างกายแต่ละฝ่าย

ว่าจะแจ้งข้อหาใครเพิ่มแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ ค่ะ
โอ้นี่เจ็บไม่เท่าไหร่เนี่ยถูกไล่ออกจากงานด้วยทีนี้